ดิฉันชื่อเฉลียวนามสกุลจัตุรัสอายุห้าสิบสองปี อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ฉันเป็นโรคไตมา ยี่สิบห้า ปีค่ะ เส้นเลือดในสมองตีบมี เส้นเลือดในสมองแตกด้วยค่ะ
เหนื่อยก็ทานข้าวไม่ได้แล้วก็ปวดขาค่ะเป็นมาก็รักษามาตลอดเรื่อยๆค่ะ
ต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้งค่ะอาทิตย์ละสาม
ทั้งรวมค่าฉีดยาทั้งอะไรแล้วตกเดือนละหมื่นหกค่ะ
พอรู้ว่าแม่ป่วยหนูก็ไม่ได้เรียนต่อก็ต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่มสามมาทำงาน
ไม่งั้นก็ไม่มีคนหาเงินให้แก
ทุกวันนี้หนูก็เป็นสาวโรงงานค่ะ

วันนี้หนูก็เข้ากะกลางคืนนะคะ

ถึงแปดโมงรวม สิบสอง ชั่วโมงค่ะ

ก็อยากให้แม่สู้

ไม่ต้องอดอยากกินอะไรกินเลย
ซื้อกินเลยหนูอดไม่เป็นไรค่ะ

ได้กินของดี

ลูกสาวเสียสละทุกอย่างค่ะ

ลูกทำงานเดือนหนึ่งได้ประมาณ

เพราะเราอดมื้อกินมื้อพวกเรา

บางวันลูกส่งคลิปมาให้แม่ดู

ที่เกิดมาเป็นภาระให้ลูกค่ะ
ใจแต่ตายให้มันพ้นไป

ลูกก็คงมีอะไรเหมือนเพื่อนเขา

หนูทำทุกอย่างก็เพื่อแม่นะคะ
หนูเข้าใจอยู่ว่าอยากให้หนูมีชีวิตที่ดี
อยากให้หนูมีเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
แต่หนูว่ามันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะคะ
หนูอยากให้แม่สู้ค่ะเพราะหนูก็

อยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง

เลือกที่จะฟอกไตมันจะอยู่ได้นานนะคะ
อยู่กับลูกกับหลานไปนาน
ที่ช้ำใจที่สุด
ก็รู้ว่าลูกทานข้าววันละมื้อ

ค่ะหัวใจคนเป็นแม่แทบสลาย

เก็บขวด

ที่ ดูแลมาตลอด

เขาพูดได้แต่คำว่าแม่ห้ามตายนะ

ที่มีลมหายใจอยู่ก็เพราะลูก
ชีวิตครอบครัวของลูกก็ล้มเหลวเพราะเรา
เราเป็นต้นเหตุทุกอย่าง
ขอให้ลูกการงาน ดีขึ้น
ขอให้มีกินมีใช้
ขอคุณพระคุ้มครองลูก
พอมาเห็นรายการร้องได้ให้ล้าน
ก็เลยตัดสินใจสมัครเข้ามาลองดู
กว่าว่าจะมีโอกาสกับเขาบ้าง
เอาโฉนดที่ดินที่จำนองมารักษาแม่
ตั้งแต่เป็นเส้นเลือดฝอย
ตั้งแต่ปีสิบแปดเป็นต้นมาสามแสนกว่าค่ะ

อยากเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่จำนองไว้คืนมาให้ลูกค่ะ
ตายไปก็จะคงตาตาหลับค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของความผูกพันของ
แม่และลูกนะครับก็เหมือนกับนักสู้ชีวิตหลายท่านที่มา
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณเฉลียว
แม่โรคไตผู้อมทุกข์กับความอดหยากของลูก

สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต นะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับคุณเฉลียว ป่วยเป็นโรคไตนะครับ
มีอาการเหนื่อย อ่อนอ่อนแรงเหนื่อยง่ายนะครับ
ก็ต้องขออนุญาตให้คุณเฉลียวได้นั่งพูดคุยกับเรา
ก็คงจะต้องนั่งร้องเพลงด้วยแหละครับ
คือเห็นตอนคุณป่าไปรับเนี่ยค่ะระยะทางตรงนี้มาตรงนี้ไม่ไกลมาก
แต่ว่าใช้เวลาแล้วก็ยิ่งตอนก้าวขึ้นบันไดด้วย

ยากมากค่ะ

ไม่มีแรงแล้วก็มันปวดด้วยค่ะ
มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็มาพร้อมกับลูกสาวหลานสาว
แล้วก็เห็นมีญาติอีกคนนึงเป็นเป็นพี่สาวคุณเฉลี่ยวนะครับ

นอกจากอาการโรคไตแล้วก็มีเส้นเลือดฝอยในสมองแตกด้วย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปีสี่แปดมาแล้วค่ะ

แต่ก่อนนี้เดินไม่ได้เลยค่ะ
เพิ่งจะเดินได้ไม่กี่ปีนี้เอง
เป็นเส้นเลือดในสมองแต่ปี สี่แปด
แล้วก็รักษามาเรื่อยจนถึงปี
ก็เลยไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นโรคไต

ยะสุดท้ายต้องรีบเจาะรีบฟอกเลย ตอนตรวจเจอเนี่ยเป็นระยะสุด

มีสัญญาณเตือนอะไรเราก่อนที่เราจะไปตรวจอาการเป็นไงคะ มันเหนื่อยมากค่ะเหนื่อยอาอาเจียน

แล้วก็ขาเจ็บเพียไปไหนก็ไม่ได้อย่างนี้
ตอนที่รู้ว่าเป็นระยะสุดท้ายด้วยตกใจไหมครับ?

คือเส้นเลือดฝอยในสมองแตก

ที่เราทำอะไรไม่ได้แล้ว
แต่นี่มันเป็นโรคไตระยะสุดท้าย

มันไม่มีกำลังแรงใจสู้เลย

วิธีการรักษาก็คือต้องฟอก อย่างเดียวฟอกอย่างเดียว
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง
ครั้งละ พันแปดร้อย บาทค่ะ

ทั้งฉีดยาด้วยอะไรด้วยประมาณหมื่นหกค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดใครเป็นคนดูแลตรงนี้คะ

ค่ากินค่าอยู่ค่าหายา ทั้งหมดเลย
ทั้งหาหมอทั้งอะไรหมดเลยค่ะ

ส่งให้แม่เดือนละหมื่นหก
ลูกสาวส่งเงินมาดูแลเราทั้งหมดเนี่ยกี่ปีแล้ว
ปีนี่ค่ะ
ปีที่เขาต้องใช้เงินเดือนละสองพัน
ตั้งแต่อยู่มสามนี่คือ
เรียนเรียนหนังสือถึงม๓ออกมาดูแลแม่
ตัวเล็กเข้ากะหน้าซีดออกมาทุกวันทุกวันแม่ร้องไห้สงสาร
คุณพิม เหนื่อยไหม

มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วค่ะ
เงินสองพันนี่แบ่งใช้ยังไง
ก็ซื้อของที่จำเป็น

ที่ที่ทำงานต้องซื้อกินกี่มื้อ
กินมื้อหนึ่งค่ะมื้อเดียว

คุณพิมช่างเป็นลูกที่ดีจังเลยค่ะดีมากเลย
ค่ะ คุณแม่ลูกสาวนี่เขามีท่าทางที่แบบไม่อยากให้ตังค์เราบ้างไหม?

แม่ต้องเอาเงินไปซื้อกินนะ

แล้วร่างกายคุณแม่จะสู้ไม่ไหวอย่างนี้

เขาอดได้แต่ไม่ให้แม่อด
แม้เด็กตัวน้อยหลานนะ

ถ้าแม่ตายแล้วหนูจะอยู่กับใคร

หนูสงสารยายค่ะ
หนูอยากให้ยายตาย

เสียใจที่แม่เกิดมาเป็นภาระของลูก

แล้วรู้แล้วรู้รอดไปอย่างนี้

พอเราแข็งแรงเราดีขึ้นเขาก็จะดีขึ้นเอง

เฉลียวก็ดีขึ้นมันเป็น มัน
ต้องหาวิธีหาอะไรแก้กันต่อไป
คุณเฉลียวเนี่ยมารายการเราเนี่ยถูกต้องแล้ว

ช่วยได้ ในเรื่องของเงินทุนที่เห็นบอกว่าอยากจะเอาไป ปลด ที่ดินที่ไปจำนองไว้
เอาไปให้ลูกสาวไว้เป็นมรดกตกทอด สักก้อนหนึ่ง
รายการเรามีเงินทุนสูงสุดเลยนะครับให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนหนึ่งล้านบาท
ถ้าทำได้ร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดสิบเพลง
คุณเฉลียวแล้วครับต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
คุณเฉลียวคะเงินแปดหมื่นที่ตั้งเป้าที่อยากจะได้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง

จะไปถ่ายที่ออกมาไปให้ลูกค่ะ

อยากได้แปดหมื่นไว้ก่อนไม่อยากไม่อยากตั้งเป้าไว้เยอะ

อยากทำพ่อเยอะกลัวความสามารถตัวเองไม่ได้
เพราะว่า ลิ้นก็ลิ้นแข็งค่ะลิ้นแข็งถ้าแต่เป็นตัวรอมันก็หันลิ้นไม่ได้
แล้วก็คอนี่มันก็เนี่ยมันติดอย่างนี้มันก็ใช้เสียงไม่ได้
ไม่เป็นไรก็ออกเสียงถูกต้องแต่อาจจะไม่ชัด
ไม่เป็นไร นะครับก็คุยกันพอจะทราบเรื่องราวของคุณเฉลียวกับครอบครัวแล้วนะครับ ค่ะ
ต่อไปนะครับว่าคุณเฉลียวเนี่ยจะไปได้ถึงแปดหมื่นอย่างที่ตั้งเป้าหรือไม่หรือว่าอาจจะได้มากกว่านั้นก็มาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับเหมือนกับที่เราเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกๆคนที่ขึ้นมายืนบนเวที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแห่งนี้นะครับติดตามกัน นะครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีนะครับช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คุณมีความหวังแค่ไหนกับ
อาการป่วยของคุณแม่ที่จะหายเป็นปกติ ให้มันหายเป็นปกติไม่เป็นปกติค่ะ เพราะมันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว คุณพิมพ์ถ้าแม่จะต้องฟอกไตอีก ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีไหวเหรอคะ?
ช่วยล้างจานช่วยอาบน้ำ ช่วยทาแป้ง

สู้ไปนำกัน พิมก็สู้คือกัน